ตอนนี้ความคืบหน้าเกิดขึ้นในหลายอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการระบายน้ำนี่ถือว่าเป็นแผนหลักเลย
ผู้ว่าบอกว่าจะต้องทำให้ได้แล้วก็มีแนวโน้มที่ดีด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้การระบายน้ำจากปากถ้ำหลวงก็ดำเนินการต่อ
เช่นเดียวกับการระบายน้ำจากท้ายถ้ำด้วยก็ดำเนินการควบคู่กันไปนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศของเราเป็นอย่างไรนะคะ
เราจะไปติดตามจากคุณวัชรีดวงใสรายงานมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
รถแบ็คโฮได้ตักดินบริเวณท้ายถ้ำหลวงที่เชื่อมต่อกับถ้ำทรายทอง
เพื่อเปิดทางน้ำที่ไหลลงมาได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
แม้จะยังมีน้ำที่ไหลออกมาจากเขาลงมาบริเวณท้ายถ้ำอย่างต่อเนื่อง
แต่การระบายน้ำวันนี้ทำได้ดีกว่าวันก่อน
เพราะนอกจากจะเปิดทางน้ำให้ไหลสะดวกมากขึ้นแล้ว
เจ้าหน้าที่ยังเจาะบาดานและสูบน้ำออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
การสูบน้ำออกจากบริเวณถ้ำหลวงที่บริเวณท้ายถ้ำเนี่ยนะคะ
นอกจากการสูบน้ำแล้วก็เจาะบาดานแล้วเนี่ย
การระบายน้ำก็ถือเป็นส่วนสำคัญ
ซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะเป็นเครื่องสูบน้ำซิ่งค่ะ
ซึ่งสามารถระบายน้ำได้ถึง สองพัน ลิตรต่อหนึ่งวินาที
ซึ่งก็จะช่วยให้ระบายน้ำได้อย่างเร็วมากขึ้นค่ะ
เครื่องสูบน้ำซิ่งตัวนี้เป็นของกลุ่มชาวบ้านที่จังหวัดนครปฐมและสมุทรสาครที่นำมาเมื่อวานสี่ตัว
เป็นเครื่องใหญ่สามตัวและเครื่องเล็กหนึ่งตัว
โดยเครื่องเล็กสามารถระบายน้ำได้ ห้าพัน ลิตรต่อหนึ่งวินาที
ติดตั้งไว้บริเวณท้ายถ้ำทรายทอง ซึ่งอยู่ท้ายถ้ำหลวงเช่นเดียวกับเครื่องใหญ่อีกสองตัว ส่วนอีกหนึ่งตัวอยู่บริ
ด้านล่างมาประมาณหนึ่งกิโลเมตร นายนพดลปิ่นทองคำชาวบ้านหมู่เก้าตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายบอกว่าหลังมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำซิ่งตัวนี้น้ำก็ลดระดับลงอย่างเห็นได้ชัด
จากที่ดูด้วยตาน้ำไหลออกเยอะไหมพี่ เยอะครับ
ประมาณก็เมื่อวานเข้าไปดูประมาณอยู่

เมตรสองเมตรอะครับ ก็คือแบบไหลออกมา ครับ
ครับเร็ว ทีเนี้ยพอระบายเร็วปุ๊บค่ะน้ำมันก็จะไหลออกมาบริเวณด้านท้าย ทีเนี้ยมันจะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านทีเนี้ยชาวบ้านที่นี่คือแบบ ครับ

ครับคือว่าน้ำจะไหลแบบธรรมดามากถ้าน้ำมาเยอะจะท่วมหมดเลย

ประสานทางหมู่บ้านไว้แล้วครับผม เพราะว่าให้เตรียมตัวอะไร
ระวังน้ำท่วมครับที่ได้ข่าวว่าเด็กอยู่ในถ้ำก็
พวกชลบอปปล ทุกหมู่บ้านเขาจะมาช่วยกันตลอด
เลยครับเพราะมีงานอะไรก็สละเลยก็ต้องช่วยให้เด็กออกมา
เพราะว่าเด็กพวกนี้ก็เห็นหน้ากันประจำ
ครับ แล้ว ชาวบ้านเขาก็ ก็เข้าใจ เข้าใจครับ นายนพดลเล่าต่อ
ว่าก่อนหน้านี้ถ้ำหลวงและถ้ำสายทองสามารถเดินทะลุกันไปได้
แต่ปัจจุบันมีดินและหินถล่มลงมาปิดทาง เมื่อก่อนนะครับที่ตอนผมอยู่ที่นี่เนาะมันจะเข้าไปแล้วก็ทะลุออกกันได้ เพราะเมื่อก่อนขนทรายอะไรไปวัดไงครับประเพณีนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้นี่มันคือมันเข้าไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีก้อนหิน ปิดทางไว้
เข้าไม่ได้แต่น้ำมันจะไหลมาตลอด ขณะที่บริเวณวัดน้ำจำได้ใช้เป็นสถานที่รวมพลของกลุ่มอาสาและกู้ภัย
พาน้องกลับบ้านซึ่งจัดกำลังสนับสนุนงานเจ้าหน้าที่ภาค

อาสากู้ภัยพาน้องกลับบ้านวันนี้ได้แบ่งกำลังพลไปตามสถานที่ต่าง
และวางแผนการทำงานสนับสนุนร่วมกับเจ้าหน้าที่
โดยมีนักประดาน้ำ ห้าสิบ คนมาสนับสนุนกำลังหน่วยซิลด้วย
ภารกิจช่วยทั้งสิบสามชีวิตติดถ้ำยังคงดำเนินต่อ
และเจ้าหน้าที่ยังคงทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะช่วยให้ทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์ครั้งนี้นอกจากจะมีกำลังทหารตำรวจสนับสนุนแล้ว
กู้ภัยและอาสาก็มีความสำคัญในการช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตเช่นกัน
เพราะทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากให้เด็กทั้งสิบสามปลอดภัย
ภาพ วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ปัจจัยเรื่องของการระบายน้ำถือว่าเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญที่จะทำให้นักประดาน้ำ
หรือว่าหน่วยงานที่จะเข้าไปช่วยเหลือทำงานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมการปฏิบัติงานภายในถ้ำ
ถ้าเกิดระดับน้ำยังสูงอยู่ก็ปฏิบัติงานได้ลำบาก
แต่อย่างที่บอกว่าระดับน้ำที่ผ่านมาก็ลดลงเรื่อยเพราะว่าวันสองวันนี้
เรื่องสภาพอากาศไม่มีฝนตกลงมาเติมนะคะ